นี่จะบอกเลยคุณผู้ชมค่ะเข้าใจว่ายุคสมัยนี้มันมีอิสระในการคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็น
แต่ถ้าเม้นต์ของคุณนั้นไปกระทบกระเทือนจิตใจหรือเรียกได้ว่าไปเผือกชาวบ้านเขามากเมื่อไหร่
ระวังจะโดนบทสวดไล่อย่างนี้นะคะ
นี่เลยนักเลงคีย์บอร์ดต้องขนลุกกันอย่างแน่นอน
ล่าสุดพี่แจงปุณสาหรือว่าเมียของพี่แจ๊ดชวนชื่นนี่นะคะ
ก่อกวนจากผู้ไม่หวังดีค่ะเข้าไปคอมเมนต์ใน channel YouTube ที่คลิปเนี้ยทั้งคู่เข้าไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมที่ญี่ปุ่น
คือคนไปเม้นต์บอกอย่างนี้บอกว่าใช้เงินกันแบบนี้คิดว่าผัวตัวเองจะดังอีกเท่าไหร่
ใช้คำนี้เลย สุดท้ายตอนตายจะมาขอบริจาคเงินทำศพน่าสมเพศ
เอาจริงเราไม่ได้เป็นพี่แจงเราอ่านเรายังตกใจนะ

ขึ้นขึ้นเป็นใครใครก็ตกใจแล้วก็ค่อนข้างมันรุนแรงเนาะ
แจงก็เลยแคปคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะเอามาโพสต์ลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
แล้วก็เป็นแคปชั่นสับเพสับตา

ร่ายยาวกันไปหวังว่าสัมภเวษีจะได้รับส่วนบุญนี้
ชาวเน็ตก็ที่เป็นแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจกันล้นหลามบอกว่า
ปล่อยเขาไปเถอะพี่ไม่ต้องไปสนใจหรอก
พวกจิตใจสกปรกอย่าไปใส่ใจ
นี้นะคะก็เดือดร้อนบางทีเงินในกระเป๋าเราก็ไปเดือดร้อนที่กระเป๋าคนอื่น
คือบางทีอาจจะตักเตือนกันได้เนี่ยเข้าใจนะแต่อย่าใช้ถ้อยคำรุนแรงแบบนี้
คุณแจงเขาบอกว่าตกใจเดี๋ยวสัพเพสัปตากันต่อนะพี่แจ๊คนะ